คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาเหอะหนักมากเลยสำหรับคุณสอนรามนะคะ
คุณสอนรามเทพิทักษ์เองค่ะอีกนับถอยหลัง
สามเดือนเท่านั้นนะคะจะเห็นหน้าลูกสาวแล้ว ใช่ค่ะ
น้องวีจินะคะน้องวีจิเนี่ยเขาแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหานั่นเองนะคะ
เออปีนี้พี่หนุ่มสอนรามก็ได้ฉายาไปนะว่าเหินฟ้าคว้าเมียนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ไปแอบถามนะคนสนิทก็บอกว่าเออ
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหอสุดเลย
ล่าสุดค่ะคุณแม่นักบูนะคะโพสต์คลิปให้เห็นว่าน้องวีจินั้นดิ้นแรงจริง
ดูได้จากระดับความสั่นสะเทือนบนท้องนะคะ
คือเขามีการวางแก้วน้ำไว้นะคะน้องวีจิค่ะก็เลยมีการแบบว่าดิ้นนะ
นี่เช็คเป็นระบบความสั่นสะเทือนเลยนะ ใช่นะเออก็มีน้ำก็มีการไหวๆหน่อยนะคะ
ว่าแข็งแรงดีจริงนะคะโดยช่วงนี้ค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ต้องของงดรับงานนะจนถึงสิบมกราคมจึงจะกลับไปถ่ายทำละครต่อค่ะ
เพื่อเตรียมตัวรอต้อนรับเบบีที่เตรียมจะลืมตาดูโลกในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะแล้วก็จะได้ดูแลภรรยาอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนเรื่องฉายาที่คว้าไปในปีนี้นะคะเหินฟ้าคว้าเมีย
เจ้าตัวบอกเออก็ขำนะคะดีใจที่ตัวเองเนี่ยมีข่าวดี
ได้ลูกสาวรับปีกุลนั่นเองค่ะ อันนี้บ้านนี้เขาน่ารักมากเลยนะคะ
น้องวีจินะอีกสามเดือนเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ
ไปอีกที่ครอบครัวหนึ่งแล้วกันนะคะโอ้โหคุณเดี๋ยวนี้คุณแม่เนี่ยเขา
แซ่บลืมกันทุกคนเลยนะคะถึงท้องก็ยังแซ่บนะคะ
คุณอุ้มลักษณะตอนนี้อายุคันหกเดือนแล้วค่ะ
อวดโฉมในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วโหยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้จะโฟกัสที่อะไรดีเลยนะคะเซ็กซี่ไปทุกส่วนเลย
ถ้าปิดช่วงท้องไว้ดูแต่ท่อนบนไม่รู้เลยนะว่าท้องอยู่

เพราะว่าระหว่างท้องออกกำลังกายด้วยนะคะจะป่องตรง ท้องนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
แถมขยี้หัวใจคนโสดด้วยนี่รูปนี้นะคะ
ด้วยการโพสต์ภาพขณะที่คุณสามีคุณบอลกฤษณานั่นแหละ
ไปจูจุ๊บท้องเบาริมสระนะครับ
แคปชั่นว่านี่คือความสุขง่ายที่บ้าน
แฟนคลับในโลกโซเชียลค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักนะ
แล้วก็ความเผ็ดแซ่บของว่าที่คุณแม่กันเพียบเลยนะคะ
คือคุณอุ้มเนี่ยก็จะไปมาเนาะ
ระหว่างกรุงเทพแล้วก็ที่เชียงใหม่นะคะ
บ้านที่เชียงใหม่ก็มีก็ถ่ายรูปมาให้เราได้ดูกันอยู่

กันมาเลยนะคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่